และในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบห้า มกราคมค่ะ ใครที่มีบัตร เอ ที เอ็ม แบบเก่าที่ยังเป็นแถบแม่เหล็กอยู่เนี่ยนะคะ
จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะใช้กดเงินได้เพราะตั้งแต่สิบหกมกราคมเป็นต้นไป
ธนาคารทุกแห่งให้เปลี่ยนไปใช้บัตร เอ ที เอ็ม แบบชิปการ์ดกดเงินแทนแบบเดิมนะคะ
เพื่อเป็นการยกระดับความปลอดภัยด้วย วิธีการที่จะเปลี่ยนบัตรนี้ต้องทำอย่างไรบ้าง

เอทีเอ็มแถบแม่เหล็กหรือบัตร เอทีเอ็ม รุ่นเก่านี้กำลังจะหมดอายุ
ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป นับตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งจากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทย ระบุว่าอาจจะมีบัตรเดบิตและบัตร เอ ที เอ็ม
ที่ไม่สามารถใช้งานได้เกือบ สิบ ล้านใบ จำนวนบัตรแถมแม่เหล็กคงเหลือ
ณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวน เก้าล้านสามแสนใบ
แยกเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ห้าล้านหนึ่งแสนใบ บัตรเดบิต สี่ล้านสองแสนใบ
และพื้นที่ที่มีบัตรแถบแม่เหล็กคงเหลือสูงสุด คือกรุงเทพและปริมณฑล สองล้านแปดแสนใบ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สองล้านสามแสนใบ ภาคกลาง หนึ่งล้านเจ็ดแสนใบ
ภาคเหนือ หนึ่งล้านสามแสนใบ และภาคใต้ หนึ่งล้านสองแสนใบ
สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม แถบแม่เหล็กมาเป็นแบบชิปการ์ด เพราะต้องการยกระดับความปลอดภัยทางการเงิน
ป้องกันการปลอมแปลงบัตรรวมถึงการจรกรรมข้อมูลไปทำบัตรปลอม
และใช้ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ผ่านมาทุกธนาคารได้มีการแจ้งเตือนลูกค้าให้เข้ามาเปลี่ยนบัตรใหม่
ไม่ว่าจะเป็นป๊อปอัพที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อตอกย้ำการรับรู้
กระทั่งการทำโปรโมชั่นจูงใจต่างๆ

การแบบประชาสัมพันธ์ว่าจะจะหมดเขตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอเราไปแล้วเราไม่ได้พก book bank ไป ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนบัตรสักทีแต่ตอนนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนตามกำหนดเขาแล้วค่ะ หลังวันที่ สิบห้า มกรานะคะ ลูกค้าจะไม่สามารถนำบัตรไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อกด

เรายกเว้นค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนบัตรให้นะคะ
สำหรับลูกค้าที่ยังถือบัตรแบบแถบแม่เหล็กอยู่
แล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นบัตรชิปการ์ดค่ะ
ซึ่งมีทั้งสีเงินและสีทองขึ้นอยู่กับธนาคารและรุ่นที่ผลิต
สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนบัตรทำได้ง่าย
ไปยื่นขอเปลี่ยนบัตรใหม่ได้ฟรีทันที
ที่ธนาคารที่ใช้บริการได้ทุกสาขา
ข่าวเทราะทีวีรายงาน